ที่ขอนแก่นตำรวจต้องเอาเรื่องครับเพราะว่ามีคนลักลอบขนยาเสพติดฮะ
มันจะเป็นอุปกรณ์ทำหน้าที่คล้ายกับตะปูเรือใบฮะ
พอโยนออกไปปั๊บเนี่ยถ้ารถวิ่งผ่านปั๊บยางล้อจะแตก
โดยที่ไม่ต้องใช้ปืนยิงสกัดที่ยางล้อเพราะอันตรายใช่ไหมครับ
จะสกัดจับได้หรือเปล่าดูเหตุการณ์นี้ครับ
แต่แต่แต่ ไปแล้วพูดพูด อีกอีก อีกคน มากี่คน คนเดียวครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยคืออะไรฮะ ผมคือว่าเสื้อผ้า ยังไม่รู้
แต่ให้ดูภาพนาทีระทึกก่อนครับตำรวจกำลังขับรถไล่ตาม
คนที่ขนยาบ้าสี่ล้านเมตรมีมอเตอร์ไซค์อยู่ริมทาง
มีรถบรรทุกอยู่ด้วยนะฮะก็ยากเหมือนกันแหละภารกิจนี้สุดท้าย
จอดแล้วลงไปครับจับกลุ่มตัวได้นั่งอยู่บนพื้นตรงนี้
เขาบอกเขามาคนเดียวนะฮะยกมือไหว้เลย
หลังจากนั้นคุมตัวไปดูท้ายรถหน่อยซิเปิดท้ายรถมาดูครับมิ้นคุณผู้ชม
กี่มัดกี่ห่อแล้วเนี่ยสี่ล้านกว่าเม็ดนะครับ
ตำรวจทางหลวงร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดประจำด่านอำเภอพลขอนแก่น
สกัดจับนายกิติศักดิ์อายุ สี่สิบเก้า และของกลางเป็นยาบ้า สิบ กระสอบกว่า สี่ ล้านเม็ดนะครับ
ในรถยนต์ของเขานี่ฮะข้างในก็มีหลังรถก็มีอีกต่างหาก
หลังจากที่ขับไล่ล่ากันอย่างดุเดือดหลายสิบกิโลเมตรบนถนนมิตรภาพ

ตำรวจทางหลวงขอนแก่นเนี่ยรับแจ้งมาจากสายสืบ
บอกว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่จากภาคอีสาน
ลำเลียงขนยาบ้าข้ามฟากมาจากทางด้านอำเภอปากฆาตที่บึงกาฬ
ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพผ่านจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยวางแผนสกัดจับแล้วก็มาเจอกับรถของนายกิติศักดิ์คันนี้แหละครับ
เจ้าหน้าที่วางแผนโดยการใช้รถบรรทุกปิดช่องทางเดินรถ
แล้วใช้เครื่องสกัดกั้นที่เขาเรียกว่าสต็อปสติ๊ก
เดี๋ยวลองดูอุปกรณ์นี้หน่อย ส ต็อปสติ๊ก หน้าตามันจะ เป็นแบบ นี้ครับรถ จักรยานยนต์ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำ
มิ้นคุณผู้ชมที่คุณตำรวจเขาถือเนี่ยนี่สาธิตนะ
สีดำแดงเส้นเนี่ยเหรอคะ?
ใช่ครับ และหลังจากนั้นเขาจะมีการโยนออกไปแบบนี้ ยังไงอ่า

ขวางทางเอาไว้เวลารถวิ่งผ่านเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวล้อยางเนี่ย
อาจจะถูกเจาะแล้วก็วิ่งต่อไปไม่ได้
ทำหน้าที่คล้ายกับตะปูเรือใบนะครับ
เขาใช้อุปกรณ์เจ้านี่แหละครับสต๊อปสติ๊กเนี่ย
วางไว้ที่ผิวถนนเพื่อยับยั้งรถคนร้ายให้ขับต่อไปไม่ได้
แต่เชื่อไหมคนที่คิดอยากจะทำผิดนะ
แล้วเขาไม่กลัวความผิดเขาไม่สนทั้งนั้นนะฮะขับ
ดล้อยางเนี่ยไปเรื่อยอีกประมาณเป็นสิบกว่ากิโลนะครับ
ขับหนีต่อไปฮะหลังจากนั้น
สุดท้ายโดนจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดพร้อมกับยึดของกลางเอาไว้
อุปกรณ์สต๊อปสติ๊กย้ำอีกครั้งเป็นเครื่องสกัดกั้น
มันจะเป็นแท่งสามเหลี่ยมยาวหน่อยแล้วก็มีหมุดแหลม
โยนออกไปแบบนี้เวลารถของคนร้ายวิ่งผ่าน
มันก็จะเจาะล้อยางไง เหมือนกับการโยนตะปูเรือใบนั่นแหละ
แต่อันนี้เป็นอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่นะครับ
เอามาใช้แทนการยิงสกัดยางล้อก็จะปลอดภัยกว่า
แล้วก็ไม่เสี่ยงอันตรายด้วยเพราะบางทีแล้วการยิงที่ยางล้อ
อาจจะพลาดไปโดนตัวคนไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่
ฝั่งคนร้ายก็เป็นไปได้เขาก็เลยเอาอุปกรณ์นี้มาใช้
แล้วก็จับคนร้ายได้จริงด้วยแล้วครับ